ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ เอาละครับคุณผู้ชมครับของดีทีเด็ดในวันนี้นะครับ
เราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่อยู่คู่กับโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
นั่นก็คือเท้าฮิรันพนาศูนย์ครับ นี่แหละฮะ

องค์ท่านเท้าหิรันพนาศูนย์จริงๆเนี่ยขอบอกเลยว่าแม้กระทั่งหมอพยาบาล คนไข้ครับ
หรือคนแถวนั้นเขาเชื่อว่าท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ตลอด
ล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวดังคือชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วเนี่ย
ให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยการไปรับวิญญาณกลับมา

เรียกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะฮะท่านเป็นขวัญใจของผู้ป่วยของโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
เพราะท่านเนี่ยคืออสูรผู้พิทักษ์รักษาขจัดเพศภัยจริง
จริงพี่แล้วอีกสิ่งหนึ่งถ้าใครโดนโกงมาถ้าใครมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง
แต่ต้องไม่ไปทำผิดนะฮะไปขอท่านเนี่ยรับรองว่าท่านช่วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมดดำจะไปเองเลยดีกว่าจะพาพี่แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ย
ไปสักการะท่านเท้าหิรันพนาศูนย์เพราะว่าในใจเนี่ยอยากไปมานานแล้ว
ขอไปสักครั้งหนึ่งฮะเดี๋ยวไปมูกันเลยครับ
ยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย อับจนสิ้นหนทาง ที่พึ่งสำคัญอย่างหนึ่ง
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้เคารพบูชาครับ
เพื่อหวังให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัย
กับของดีทีเด็ดวันนี้ท้าวหิรัญพนาศูนย์หรือท้าวหิรัญฮู
อสูรผู้พิทักษ์รักษาขจัดเพศภัยทั้งปวงที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ซึ่งเชื่อว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นเทพเจ้าที่คอยติดตามป้องกันภัยอันตราย
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้ายน่าเกรงขาม
ซึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
เท้าอะเขาบอกว่ารักษาคนหายเขามาไหว้ทุกวัน จนกระทั่งลูก หายครับ
มีญาติอยู่ที่เชียงใหม่ ฝันถึงท้าวหิรัญพนาสูร
แล้วก็เขาก็เลยมา เขาก็จัดบายศรีมา
เขาก็อาการเขาก็ดีขึ้นเขาก็มาจัดถวาย
ออกโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ มหัศจรรย์เนาะ
ท่านผู้ชมครับท้าวหิรัญพนาศูนย์นั้นหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ตัวมดดำเองก็ยังไม่รู้จักว่าท่านเป็นอะไรเป็นเทพอะไร
รู้แต่ว่า ถ้าสมมุติใครมาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
มักจะเจอปฏิหารย์ครับมักจะเจอบางสิ่งบางอย่าง
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมหาคำตอบด้วยกันครับ

พี่นุ๊กน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ผูกพันกับบริเวณนี้มาตลอด

โดยหน้าที่ของผมเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไท

ดูแลพระราชวังพญาไทแล้วก็ดูแลศาลท่านเท้า
เนื่องจากท้าวฮิรันพนาศูนย์นี้ก็
จริงๆแล้วก็คือเทพารักษ์ของพระราชวังพญาไท
แน่นอนครับว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับองค์ท้าวหิรัญพนาสูร
รู้สึกเป็นที่ขึ้นชื่อแถวนี้เหลือเกิน

ที่เรารู้จักเกี่ยวกับประวัติท่านแล้วปาฏิหาริย์ท่านก็คือโรคภัยไข้เจ็บ
ญาติผู้ป่วยก็ได้รับการแนะนำจากคุณหมอบ้างคุณพยาบาลบ้าง
ให้มาขอพรท่านสิให้มาบอกกล่าวท่านก่อน
ทุกคนก็จะต้องอาจจะต้องเดินทางมาที่นี่มาบอกกล่าวท่าน
แม้กระทั่งอยู่ต่างจังหวัดก็เองก็ได้รับเกียรติศักดิ์เกียรติคุณ
ก็มามาขอ บารมี เยอะ มากัน เยอะเหลือเกิน
ซึ่งเชื่อว่าในสมัยรศหนึ่ง
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว

เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์
ในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง
มีผู้ตามเสด็จท่านหนึ่งได้มีนิมิตฝันเห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่โตมาหา
บอกชื่อหิรัญเป็นอสูรชาวป่า
เขาจะคอยตามเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ หก

เขาจะคอยดูแลและระวังภัย
ไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านได้
เมื่อรัชกาลที่หกทรงทราบเหตุการณ์ในฝัน
จึงทรงมีพระราชดำรัสให้จุดธูปเทียนจัดเตรียมอาหารเส้นสังเวย
ท้าวหิรัญพนาสูรในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันที
และทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปแห่งหนใด
ในเวลาค่ำถึงยามเสวย

ให้จัดอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญพนาสูรทุกครั้งไปครับ
หลายคนถ้าสมมุติใคร ได้อ่านศึกษาหรือพระราชวังพญาไท
ก็จะเห็นมีปฏิหารต่างนานาของเท้าหิรันพนาศูนย์
อยู่ตั้งแต่พระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ด้วยซ้ำไป
ใช่ครับก็ก็เนื่องจากท้าวหิรัญพนาสูรนี้
ก็คือเทพที่ปกปักรักษาพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยท่านมีพระราชภารกิจมากมาย
ท่านจะเสด็จออกนอกพระนครทำกิจกรรมเรื่องเสือป่า
เวลาท้าวหิรัญพนาสูรจะนำเสด็จที่ใดที่นั่นจะ มีความปลอดภัย

เห็นว่าท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยได้ปกปักรักษาได้คุ้มครองแม้กระทั่งตัวพระองค์ท่านเองข้าราชบริพารเองให้ปลอดภัยมาโดย
เป็นลำดับมา พระองค์ท่านก็อยากให้หล่อท้าวหิรัญพนาสูรไว้ประจำที่พระราชวังพญาไท ครับ เราจะเห็นถ้าสมมติคุณมาโรงพยาบาลพระมงกุฎ
จะมีสองจุด จุดที่เหมือนศาลพระภูมิ ครับผม

ตรงโรงพยาบาลด้านด้านหนึ่ง กับศาลนี้ ใช่ครับ
ศาล นี้เป็นศาลดั้งเดิมที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกอีกด้าน
เสด็จมาเปิดท่านเท้าแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินมาตึงหมุด
จะมีแผ่นแผ่นหมุดอยู่ ด้านล่าง ครับเชิญครับอ๋อ ตรงไหนฮะตรงนี้
ตรงนี้
แต่เดิมบริเวณนี้สูงแต่เราถมดินขึ้นมา
เพราะว่าน้ำมันมันท่วมเราก็ก็เลยทำให้อยู่ตรงนี้ต่ำ
ยังมีอยู่ไม่เว้นในแต่ละวันเลยเหรอฮะ
ทุกวันเนี่ยจะมีเรื่องราวแปลกๆเข้ามาเล่าให้ให้ให้ฟังหลายครั้ง
บางคนเนี่ยไม่มีเงินที่จะบูชาวัตถุมงคล
ขอแผ่นพับของพระราชวังพญาไทซึ่งมีรูปรูปท่านเท้าไป
มีครั้งหนึ่งชาวบ้านทำนาเอาไปแล้วเอาไปเหน็บไว้ตรงกระท่อมอยู่กลางนา
แล้วเอาลูกประมาณสองขวบไปเลี้ยงไว้แล้วลูกหลับ
ไฟที่เขาเผาฟางข้าวมันลามเข้ามา ถึงกระท่อมที่เขาอยู่
แล้วเขาก็หันมาเห็นเขาวิ่งมาเพื่อจะมาดูลูกเขา
แล้วลูกเขาก็อยู่ที่พื้นข้างล่างแล้ว
แล้วเขาก็อุ้มลูกเขาด้วยความความที่เขาตกใจมาก

คุณมดดำเชื่อไหมในมือลูกเขาถืออะไร

แล้วเขาก็เลยมีความเชื่อว่าโอ้ท่านเท้าเนี่ยลงมา
ถึงมือเด็กสองขวบถือเอาไว้ ครับกำแน่นเลยครับ
อันนี้เป็นเป็นเราเรียกว่าเป็นกำลังใจอันหนึ่งนะครับ จับต้องไม่ได้
แต่ว่ามีความสำคัญครับ ซึ่งนอกจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยเราจะภูมิใจที่ได้ตั้งใน
พระราชวังแล้วเนี่ยเรายังมีสารที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็สามารถสืบค้นประวัติไปได้
แล้วก็มีเรื่องมีราวเล่าต่อกันมาได้

ทางพระราชวังพญาไทก็จะจัดพิธีเทวาภิเษกนะครับ

มาร่วมพิธีเทวาภิเษกดังกล่าวได้ครับ
ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ
สุดท้ายครับเรื่องราวที่ได้รับการเล่าต่อๆกันมานั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ท่านมาช่วยผู้ป่วย
ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ

ก็เป็นจริงในใจผู้ป่วยหลายๆคน
และชาวชุมชนโดยรอบโรงพยาบาล
รวมทั้งบุคลากรภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกด้วยครับ

หรือพี่ต้องการความปลอดภัยในชีวิตเนี่ย
ท่านจะช่วยปกปักรักษาเพราะอะไรรู้ไหมพี่
ท่านต้องการจะสร้างบารมีเพราะท่านเป็นอสูรที่ต้องการยานบารมี
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยมาช่วยคนอย่างพวกเรา
แหละโอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ
ที่วัดบ้านหม่อนจังหวัด เชียงใหม่
เดี๋ยวกลับมากับมูไนท์ไปทำบุญฮะ